ทำให้เราได้เห็นภาพบรรยากาศการท่องเที่ยว
และตอนนี้โอ้โหถ้าคุณผู้ชมไปดูทะเลหมอกนะ

คุณดูสิ นึกว่าคุณอยู่บนท้องฟ้าเหรอ? โอ้โฮ

เราพาคุณผู้ชมไปดูทะเลหมอกที่สวยงามตรงนี้
ลูกหูลูกตาปกคลุมลำน้ำโขง
อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
นี่ช่างภาพของเราถ่ายมาเมื่อเช้านี้เองนะคุณนะ
ถ่ายมาตั้งใจให้คุณผู้ชมได้ดูความสวยงามแบบนี้เลยนะครับ

เขาบอกต้องขึ้นไปบนพระบรมธาตุพุทธนิมิตเจดีวัดพระธาตุผาเงา
ซึ่งเป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขงที่สวยงามมากครับ
เห็นทัศนียภาพของตัวเมืองเชียงแสนได้ชัดเจนเลย
แต่เช้าแบบนี้ดูทะเลหมอกไปก่อน
ช่วงสายพอหมอกลดลงก็จะเห็นความสวยงามของเมืองเชียงแสนนะครับ
ช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปจำนวนมากไปสัมผัสอากาศหนาวเย็น
ชมพระอาทิตย์ริมแม่น้ำโขงไทยลาวคึกคักครับ
บรรยากาศเนี่ยโอ้สบายเลยท่ามกลางอุณหภูมิ สิบสาม องศาเซลเซียส

จากเที่ยวทะเลหมอกแล้วเราไปต่อกันที่นี่ครับ
หาดเจ้าหญิงบนเกาะเมียงหรือเกาะสี่ครับ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของหน่วยพิทักษ์อุทยานเกาะเมียงในอุทยานแห่งชาติ
หมู่เกาะซีมิรันอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา
คุณดูน้ำนี่ น้ำสวยมาก

สวยมากอันนี้อันนี้ของจริง

แล้วเขาบอกว่าสวยสมชื่อหาดเจ้าหญิง

ทรายขาวละเอียดนะฮะยาวประมาณสี่ร้อยเมตร
เป็นทรายขาวสวยมากที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองไทยเลย
ตัดกับสีน้ำสีฟ้าสีครามแบบนี้

มีปากการังเต็มไปหมดเลยนะครับไปตามแนวโขดหินนะฮะ
และขณะนี้ผ่านช่วงฤดูมรสุมไปแล้ว
ท้องฟ้าปลอดโปร่งคลื่นลมสงบ
จึงมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว
เที่ยวชมความสวยงามกันจำนวนมาก
คุณสวยมากบรรยายไม่ถูกเลยอะ
รู้ไหมเมื่อเช้าตอนที่ดิฉันประชุมข่าว
เขาถามว่าข่าวนี้จะเอาดีไหม

สารภาพมาดีอยากไปเที่ยวแต่ว่าต้องทำงานใช่ไหม

อยากไปเที่ยวผมว่าคุณผู้ชมหลายท่านในช่วงปลายปีแบบนี้อยากเที่ยวแล้ว เออแต่ว่า ใช่
อย่าลืมเที่ยวแบบตั้งกาดไว้ด้วย ป้องกันโควิดด้วยนะฮะ ใช่ค่ะเออส่วน